สวัสดีครับ
พวกเราทุกคน ใจเย็นใจเย็น
มาอยู่ที่นี่พวกเรารักความเป็นธรรมพวกเรารักความไม่มีใครมาฉวย
ไปเลย สร้างสถานการณ์ความวุ่นวายได้พรรคอนาคตใหม่ของพวกเราไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วนะครับ
นั้นผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องทำให้
เจ้าหน้าที่รออยู่นะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ฮะเดี๋ยวเข้าไปยังตอนนี้ยังไม่รับทราบข้อกล่าวหาเลยฮะเดี๋ยวเข้าไปรับทราบแล้วเดี๋ยวออกมาจะเล่าให้ฟัง ใจไหมคะ
โอเคขอบคุณครับ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย
เห็นเปล่า